ทีนี้มาดูรายชื่อกันเลยดีกว่าค่ะ
พลเมืองดีทั้งแปดคนนะคะ
ที่ไปช่วยเหลือเหตุการณ์อุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ

วันนี้บอกอีกครั้งหนึ่งรวบรวมทั้งหมดเลยว่าแปดคนมีใครบ้างนะคะ
ท่านแรกค่ะนายประสิทธิ์สารบันพนักงานขับรถบริษัท
คุณประสิทธิ์เนี่ยเป็นคนที่ช่วยดึงผู้หญิงออกมาจากรถ
นายอุดมเดชประเสริฐชัยโชคดี
คนนี้ก็ไปช่วยดึงผู้หญิงที่บาดเจ็บนะคะ
ขาหักนอนคว่ำหน้าคลานออกมาจากรถเนี่ยค่ะ
ก็เป็นคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะ
นางสาวจิรัชยาขอบกิ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่
ตำบลกฤษณาอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นคนอุ้มเด็กผู้ชายออกมานะคะ
นายวิจิตสืบสายพนักงานโรงงานบริษัท
ก็ช่วยดึงผู้หญิงออกมาจากตัวรถเหมือนกัน
คนที่ห้าค่ะนายจักรพันธ์จักรแก้ว
ขับรถผ่านมาเจอนะคะแล้วจอดรถลงไปช่วยเลยก็ไปช่วยดับไฟ
แล้วก็ช่วยผู้ชายคนที่ขับรถนะคะคือเขากระเด็นออกไปนอกรถ
แต่ก็ยังอยู่ใกล้กับรถก็ช่วยดึงออกมาลากออกมานะคะ
พลเมืองดีท่านที่หกนะคะ
คุณวัชรินเลื่อยเป็นค่ะก็เป็นคนที่ช่วยดึงคนขับออกมาจากรถเหมือนกัน
แล้วก็ช่วยลากผู้หญิงที่บาดเจ็บขาหักออกมา
ห่างจากตัวรถที่ถูกไฟไหม้นะคะ

คนที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์ถึงขั้นจอดรถแล้วลงไปช่วยเนี่ยหลายคนเลยนะคะ
พลเมืองดีท่านที่เจ็ดนะคะนายอมรเทพมีมากค่ะ
เป็นนักศึกษาปวสชั้นปีที่๒
แผนกวิชาช่างจักรกลหนักมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชศรีมา
ก็ไปช่วยดับไฟให้กับรถที่ไฟกำลังลุกไหม้อยู่ค่ะ
นายบวรพงศ์พรมบุตรนักศึกษาปวสชั้นปีที่สองเหมือนกันนะคะ
แผนกวิชาช่างจักรกลหนักมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชศรีมา
สถาบันเดียวกันค่ะก็ช่วยดึงผู้หญิงออกมา
วันนี้เราเจอหลายคนเลยนะฮะใช่ค่ะเดี๋ยวท่านจะได้ฟังเสียง
จะได้ฟังว่าเออวันนั้นเขาไปเจอเหตุแล้วเขาไปช่วยเหลืออะไรกันยังไง
รายชื่อทั้งแปดคนเป็นการยืนยันมาจากประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
บอกว่าเป็นการรวบรวมรายชื่อจากตำรวจและกู้ภัย
ชัดเจนแน่นอนว่าแปดคนนี้คือฮีโร่พลเมืองดี
เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นแล้วเข้าไปช่วยเลยนะครับ
มิถุนายนจุดเกิดเหตุบนถนนมิตรภาพช่วงอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ได้ไปเจอหนึ่งในแปดนะครับที่เป็นผู้ไปช่วยเหลือนะครับ
ก็คือท่านผู้ใหญ่บ้านวังโรงน้อยหมู่สี่ตำบลกฤษณาอำเภอศรีคิ้วโคราช
นางสาวจิรัชยาขอบกิ่งนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็ได้คุยกันไปครั้งหนึ่งแล้ววันนี้เจออีกนะครับ
ผู้ใหญ่จิรัชยาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ผู้ใหญ่จิรัชยากับสามีกำลังขับรถไปทำธุระในตัวเมืองนครราชศรีมา
ระหว่างทางไปเจออุบัติเหตุก็เลยจอดรถเข้าไปช่วยอุ้มเด็กชายวัยสองขวบออกมาไว้ตรงเกาะกลางถนน
แล้วก็อุ้มเด็กขึ้นรถกู้ภัยไปส่งที่โรงพยาบาลศรีคิ้ว
เด็กถึงมือแพทย์หายห่วงแล้วถึงเดินทางกลับบ้าน
แล้วเมื่อค่ำเมื่อวานนี้คุณเขียนมาสอน มีเจ้าหน้าที่จากสำนักนายกรัฐมนตรีที่กรุงเทพ โทรศัพท์มาหา
แล้วก็แจ้งว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะคอสชอยากเจอตัว
ขอนัดหมายให้เดินทางมาพบท่านนายกที่ทำเนียบในช่วงเวลาก่อนประชุมคอรมอเช้าวันอังคารที่สิบเก้ามิถุนายนนี้นะ
ก็คือวันอังคารหน้า โดยจะเดินทางไปก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับท่านผู้ใหญ่จิรัชยาบอกนะครับ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหพอวางหูโทรศัพท์ลงนะเมื่อคืนนี้ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลย
เนี่ยค่ะได้พบนายกรัฐมนตรีนะคะ
จะได้ไปเจอนายกลุงตู่เพราะว่าทำงานมาเนี่ยไม่เคยเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองแบบนี้มาก่อนเลย
ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับตัวเองในการที่จะมุ่งมั่นทำความดีต่อไป
อุ้มเด็กออกมา พี่ผู้หญิงคนที่ที่บาดเจ็บที่กระเด็นออกมาด้วย
เขาเขาตะโกนอย่างนี้แล้วก็มีพี่ผู้ชายคนที่แกทำงานเป็นพนักงานขับรถหรือเปล่า
แกก็เลยวิ่งไปดูแล้วก็ไปเอาเด็กคนนั้นออกมา
ดีใจค่ะดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้น
เมื่อคืนนี้พอรับโทรศัพท์บางโทรศัพท์นอนไม่หลับเลยค่ะ
ไม่รู้จะเข้าไปแล้วจะทำตัวยังไงจะอะไรยังไงตื่นเต้น
ปกติก็เป็นคน ช่วยเหลือ พี่น้องอยู่แล้วค่ะ
ก็ หลังจากที่ หลังจากนี้ก็จะทำต่อทำ ทำความดีต่อไป
ก็ได้ออกเป็นประกาศยกย่องเชิดชูการปฏิบัติหน้าที่เป็นพลเมืองดี
และปฏิบัติหน้าที่อย่างดียิ่งของผู้ใหญ่บ้านด้วย
โดยบอกว่าถ้ามีโอกาสไหนก็จะได้เจอนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ
ในฐานะที่อีกทางหนึ่งก็เป็นเกษตรกรผู้ปลูกอ้อย
ถ้าเจอนายกก็อยากจะขอความช่วยเหลือให้ช่วยเหลือชาวไร่อ้อยด้วย
ตอนนี้กำลังได้รับผลกระทบจากกรณีที่โรงงานปิดหีบอ้อย
เกษตรกรก็ตัดอ้อยส่งไม่ทัน
จะได้ไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยอีกทางหนึ่ง
ค่ะ นี่คือเอกสารที่ทางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ทำเป็นเหมือนแบบประกาศนียบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ

เพิ่งออกมาวันนี้เลย ครับ ใช่เนี่ยสดๆร้อนๆเนี่ยค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชศรีมาค่ะ
ก็มอบเกียรติบัติประกาศเกียรติคุณให้กับพลเมืองดี
คนเป็นสี่ในแปดที่ไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะคะ
สองคนเนี่ยเป็นนักศึกษาปัจจุบันอีกสองคนเป็นสิทธิ์เก่านะคะ
นายอมรเทพมีมากกับนายบวรพงศ์พรมบุตรเป็นนักศึกษาปวสชั้นปีที่สอง
ส่วนอีกสองคนเป็นสิทธิ์เก่าของมหาวิทยาลัยนะคะ
แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ทำงานอยู่ที่บริษัทนี้ด้วยกัน
จากการสอบถามพูดคุยเนี่ยพลเมืองดีทั้งสี่คนก็เล่าให้ฟังว่า
วันเกิดเหตุเขาก็กลับมาจากทำงานแล้วค่ะ
ขับรถผ่านจุดที่เกิดเหตุพอดีกำลังจะกลับบ้าน
พอมาเจออุบัติเหตุเขาจอดเลยนะจอดปุ๊บรีบเข้าช่วยเหลือทันทีเลย
นายจักรพันธ์จักรแก้วช่างบริการเครื่องจักรกลหนัก
ก็บอกว่าวันเกิดเหตุเห็นแล้วประกายไฟมันมาแล้วไฟลุกแล้ว
ก็รีบเข้าไปช่วยก่อนก็ไปกับที่นั่งกันมาค่ะ
สี่คนก็รีบไปช่วยเห็นว่าคนขับเนี่ยสลบอยู่หน้ารถ ครับ
เห็นผู้หญิงเห็นเด็กหนึ่งคนติดอยู่ด้านใน
ก็เลยรีบเข้าไปช่วยค่ะตอนแรกก็ช่วยกันดับไฟนะคะ
ที่มันกำลังลุกไหม้อยู่แต่ดับไม่ได้ดับยังไงมันก็ไม่
ไฟมันลุกแบบแรงมากก็เลยช่วยคนออกมาก่อน
ช่วยผู้หญิงออกให้ห่างจากตัวรถแล้วก็ช่วยเด็กด้วย
เพราะว่าผู้หญิงเขาก็ตะโกนไงลูกเขาอยู่ในรถเนี่ยค่ะ
บอกว่ามีเด็กอยู่มีเด็กอยู่ก็เลยรีบไปช่วยเด็กกันออกมาด้วย
พอมีประกายไฟผมเลยต้องจอดรถเข้าไปช่วย
ตอนเราเข้าไปถึงตัวรถเนี่ยเราเห็นเจออะไรบ้าง
ผู้หญิงกับเด็กตกอยู่ข้างนอกอย่างละหนึ่งคน
แล้วก็ผมไม่รู้ที่แรกว่าไม่รู้ว่ามีเด็กอยู่ข้างในคนหนึ่ง
ก็เลยเห็นไฟมันลุกก็วิ่งไปดับไฟก่อน
แต่ดับไม่ไหว ก็เลยวัชรินอีกวิ่งเข้าไปดึงผู้ชาย
ดึงผู้ชายออกจากตัวรถก่อนไฟมันเริ่มจะลุกครับ
ดึงผู้ชายเสร็จก็ไป ดึงผู้หญิง ดึงผู้หญิงออก
แล้วก็กลับมาช่วยผู้ชายมาช่วยผมดึงผู้ชายขึ้นฟุตบาท

ดีใจครับ ไม่รู้จะรู้
ก็ ปลาบปลื้มใจเหมือนกันครับ
ส่วนนายบวรพงศ์พรมบุตรนะคะที่เป็นนักศึกษาอยู่นะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุตัวเองเนี่ยขาเจ็บอยู่
ก็ลงไปช่วยพลเมืองดีช้ากว่าคนอื่น

มันไม่ได้ใช้แก๊สครับมันน่าจะไม่ระเบิดง่าย

เห็นแล้วครับก็กลัวนิดหน่อยครับ
แต่ มองไปข้างในรถคนไหม้ทั้งเป็นผมก็
น้ำเข้าไปก็มันก็ยิ่งไหม้กว่าเดิมครับ
พี่วัชรินทร์กระชากออกมาครับกระชากคนในรถออกมาช่วยกันลากขึ้น เกาะกลางครับ
นี่เห็นไหมเขาใช้ความรู้ด้านเด็กช่างให้เป็นประโยชน์
เขาฟังเครื่องแล้วไม่ใช่เป็นแก๊สเป็นน้ำมันไม่น่าจะระเบิดง่าย
นักศึกษาเทคโนเทคนิคเด็กช่างดีเนี่ยเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ

แล้วก็นายวัชรินเลื่อยเป็นนะครับ

บอกว่าเหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นกระทันหันมาก

ก็เลยรีบเข้าไปนำคนขับออกมาก่อน
แล้วก็พาไปนั่งอยู่บนเกาะกลางถนน

ก็รีบไปนำตัวออกมา

เขาคิดว่าเป็นการทำบุญกุศล

ที่รถข้ามเกาะมานะครับ ก็แล้วมีผู้หญิงนอนอยู่ข้างรถนะครับ มาแล้วก็เห็นไฟลุกใต้ห้องเครื่องครับก็เลยเห็นแล้วก็พากันจอดรถกันถือน้ำถืออะไรไปสาดแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับพอมาอีกสักพักไฟก็เริ่มท่วมรถแล้วครับ แล้วก็ผู้หญิงก็ร้องตะโกนบอกว่ามีเด็กอีกคนหนึ่งอยู่ในรถ ก็ผมก็วิ่งเข้าไป แต่ว่ามีพี่คนหนึ่งมาช่วยไปแล้วผมเห็น
ก็เลยเห็นแต่ผู้ชายโดนไฟคอก

เปิดประตูกระชากตัวเขาออกมานะครับ

เอาขึ้นมา

อันนี้ไฟก็เลียเขา
เขาบอกเขาร้อนเขาร้อนพี่ช่วยหนูด้วย

เรื่องแบบนี้ก็เคยเจอมา

เป็นบุญกุศลของตัวเองนะครับ

ถ้าไม่มีคนผ่านมาเห็น
หรือมีคนมาเจอแล้วไม่รีบเข้าไปช่วยนะ

เมื่อวานนี้เราก็เจอหลายคนนะครับ

ผู้ที่อยู่ในแปดคนที่ไปช่วยเหลือกันนะครับ

นายอุดมเดชประเสริฐชัยโชคดี
เป็นคนถ่ายคลิปเหตุการณ์ไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

กำลังไปทำธุระส่วนตัวที่อำเภอปากช่อง

เห็นรถคันนี้ประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็เห็นคนที่บาดเจ็บอยู่ในรถนะครับ

การช่วยตามสัญชาติยานของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน

ก็เห็นคนไปช่วยเหลือเด็กเล็กรวมถึงคนขับรถแล้วนะ

นอนอยู่ข้างรถที่ไฟกำลังโหมลุกไหม้

ลากจนออกมาห่างจากตัวรถประมาณสิบเมตร

หรือว่าที่จะยกอะไรพวกนี้ออกมานะครับ

ก็เลยไปช่วยตรงอื่นต่อ
ซึ่งเขาบอกว่าวินาทีนั้นน่ะ

ผมก็ได้วางโทรศัพท์แล้วผมก็วิ่งไปดึง มีพี่ตำรวจคนหนึ่งช่วยกันดึงทั้งหมดสี่คนนะครับลากผู้หญิงออกมาจากข้างรถครับเพราะไฟมันลุกเยอะแล้วครับ กวักมือเรียกเรา ให้คนช่วยครับ
คานต่อไปไม่ได้แล้วครับเพราะขาน่าจะหักด้วยตอนนั้นนะครับครับเจ็บสาหัสเยอะครับเลือดกระทุ่มตัวเลยมี
ผู้ชายเสื้อเขียวนะทำงานอยู่โรงงานแต่ผมไม่แน่ใจว่าโรงงานไหนเขาวิ่งเข้าไปครับไปดึงเด็กออกมาดึงดึงเสร็จปุ๊บก็ไฟไหม้ข้างหน้าเลยครับ ภายในประมาณไม่ถึงห้านาทีครับ
ถ้าไม่ได้พี่คนนี้ก็เด็กก็คงจะต้องเสียชีวิตครับไหม้เผาครับ
เป็นครับเพราะมันมันไฟมันลุกเร็วมากครับตอนนั้นครับ

เขาเป็นคนที่เข้าไปถึงรถ

กล้าเสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วยเด็กครับตรงนั้นครับขอขอบคุณเขาครับ เรากลัวไหมเราก็กลัวครับแต่เราก็เห็นตรงนั้นเราก็ต้องช่วยเขานะครับเห็นตรงนั้นแล้ว ทีมข่าวของเรา
ก็ได้ไปคุยกับพลเมืองดีอีกหนึ่งคนนะคะที่เรานำเสนอไปก็คือนายประสิทธิ์สาราบ
อายุ สามสิบเก้า ปี เป็นชาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี คนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีก็ส่งข้อความมาหน้าจอของเราตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกว่าเป็นที่ภาคภูมิใจของคนในพื้นที่จริงๆนะก็เป็นหนึ่งในพลเมืองดีอีกคนนะคะคุณพี่ประสิทธิ์
เป็นพนักงานขับรถส่งสินค้าของบริษัทซันกิควอลิตี้โปรดักต์จำกัด วันเกิดเหตุก็ขับรถบรรทุก

ขากลับไปถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียง

ก็เห็นพลเมืองดีคนอื่นช่วยเหลืออยู่
ตัวเองก็เลยจอดรถลงไปช่วยนะคะ

เขาเจ็บขาใช่ไหมเขาตะโกนบอกเนี่ยมีเด็กติด

พอคว้ามาปุ๊บไฟมันยิ่งพลึบขึ้นมาอีกเนี่ย

ของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุทั้งสี่คนนะคะ
ก็พ้นขีดอันตรายแล้ว

คนนี้ที่ขาขวาหัก

แต่ขาขวาเขาหักอยู่นะก็ต้องรักษาอาการ

คนขับรถก็เจ็บที่ศีรษะนะคะ

อาคารศัลยกรรมชั้นห้าโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาส่วนเด็กเล็กอีกสองคนเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงญาติรับตัวกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นคุณตาลูกสาวแล้วก็หลาน

ผมเชื่อว่าท่านได้ชมข่าวแบบนี้

เราอ่านข่าวไปเรายังมีความสุขเลย ใช่น่าชื่นชมนะ

มีน้ำใจแบบสุดยอดกันจริงจริงอะนะ